คุณผู้ชมคะถ้าคุณผู้ชมเจอเหตุการณ์แบบนี้จะทำยังไงคะ
เหตุการณ์นี้ที่จังหวัดระยองแต่มิ้วเคยเจอ
รถที่ยี่ห้อเดียวกันรุ่นเดียวกันสีเหมือนกันจอดข้างกัน

แต่ของพี่มิ้วเปิดไม่ได้

แล้วเอากุญแจเสียบสตาร์ทเอาสตาร์ทได้ อ้าว
แล้วก็ไปเลยแต่เป็นรถคนอื่นไม่ใช่รถตัวเอง

นี่ค่ะป้าอำพรวัยห้าสิบสองปี

คือประเด็นมันคือมีรถจักรยานยนต์สองคันนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ยี่ห้อสีรุ่นเดียวกันเลย

ก็คือนางสาวสุพรรษาแสงจันทร์อายุยี่สิบเจ็ดปี

อำพรทุนคุ้มครองอายุห้าสิบสองปี
เธอก็จอดรถไว้ที่เดียวกันและกลับมาจากทำธุระ

เอากุญแจไขสตาร์ทแล้วเข็นออกมา

ก็เห็นว่าป้าอำพรเป็นคนขี่รถออกไป
ก็เลยไปแจ้งตำรวจให้ตรวจสอบ

จักรยานยนต์ที่เหมือนกันเลยจอดอยู่ค่ะ

ก็เลยให้ญาติช่วยโทรประสานป้าอำพร

ป้าก็ยอมรับว่าป้าไม่ทันตั้ง

ถ้าเป็นผมออกมาผมก็ไม่ทันได้มองอย่างละเอียด

แล้วประเด็นคือมันใช้กุญแจแล้วสตาร์ทไปได้ไง แล้วมันไขได้ด้วยไง
อำพรเลยบอกว่าอุ๊ยป้าไม่ทันสังเกตจริง

สพปลวกแดงขอเบอร์เจ้าของรถ
เอารถมาคืนค่ะ
ตลาดไอ้นี่รีบกลับ ครับผม ร้อนก็ร้อนรีบกลับ รีบ
เนาะ พอ พอมาดูทะเบียนแล้วเป็นยังไงครับ ไม่ได้ตั้งใจ เลยนะ เพิ่งรู้ตอนเย็นค่ะ ตอนที่แม่บ้านอีกคนนึงเรียกหน่อยมาดูนี่เอารถใครมาก็รถป้าไก่ไง ใช่ที่ไหนล่ะ ครับผม
มาดูทะเบียนเนี่ยเอ้าแล้วทำไมกุญแจมันไขได้อะป้าทีหลังดูให้ดีเขาว่า
สั่นไปหมดเลยเนี่ย บอกเอาไปคืนเขาที่พรชัยเขาว่าอย่างนี้ค่ะ

แต่เนี่ยทุกคนก็สงสัยเหมือนป้าสงสัย
แล้วทำไมกุญแจมันไขได้สตาร์ทได้ไปได้เลยอะ
ผมอ่านข้อมูลจากคุณพัฒนเดชอาสาสรรพกิจเนี่ยนะฮะ

ถ้าเกิดว่ามันเหมือนกันเป๊ะมันมีโอกาสไขได้นะพี่มิ้ว
หรือถ้าหากว่าเราใช้กุญแจไปนานแล้วมันสึกกร่อน
มันมีโอกาสที่จะเอาดวงดอกใหม่มาขาย
แล้วมันอาจจะไขได้ก็ได้นะ เขาบอกว่ามันมีเป็นล้านคันมันมีโอกาส

มากดันเกิดขึ้นเนี่ยฮะกับคู่นี้ไง แหมทีนี้เจ้าของรถนะคะคุณสุพรรษาก็บอกว่าดีใจที่ได้รถคืน

พอเจอหน้ากันก็ขำใส่กัน
รู้ว่าป้าอำพรไม่ได้มีเจตนาขโมย

ขอโทษกันแล้วก็แยกย้ายกันไปค่ะ